คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดตรังเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นนะคะมีผู้ใหญ่สองคนทะเลาะกันคนนึงเนี่ยอายุสี่สิบแล้วคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดทะเลาะกันด่ากันคนนึงเนี่ยกลับบ้านไม่ใช่ว่ากลับบ้านเพราะจบเรื่องกลับบ้านไปหยิบปืนมาครับแล้วย้อนกลับไปอีกรอบแล้วยิงใส่แต่ประเด็นคือผู้ใหญ่สองคน
เด็กแปดขวบเด็กผู้ชายเขานั่งเล่นอยู่ตรงนั้นพอดีโดนลูกหลงค่ะโดนลูกหลงโดนกระสุนปืนเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะเด็กไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยแล้วผู้ใหญ่สองคนนี้เนี่ยนะคือนีกันทั้งคู่เลยนะนีเลยหรอนีกันไปเลยนะคะช่วงเย็นเมื่อวานหน้ากงศรีโรงเก็บยางพารามหมู่หกบ้านตะเคียนหลกฟ้าตำบลบางหมากอำเภอกันต
ต้นเรื่องกันดีกว่าผู้ใหญ่สองคนที่ทะเลาะกันแล้วเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวโดนลูกหลงไปด้วยเนี่ยนะคะ คนหนึ่งคือนายสุวิทย์เพชรสนั่นอายุสามสิบเจ็ดนี่นะคะอีกคนนึงก็คือในหมึกอายุสี่สิบ เริ่มแรกเป็นแบบนี้ค่ะ ในหมึกเนี่ยนั่งตัดหญ้าเลี้ยงวัวชนอยู่ แล้วนายสุวิทย์มาเจอ ประเด็นคือเขาไม่ถูกกันอยู่แล้ว

ไม่ไกลจากจุดตัดหญ้าค่ะ นายสุวิทย์ยิงใส่เลยค่ะยิงใส่ในหมึกสองนัดแต่ในหมึก ไม่โดนกระสุนเลยไม่โดนแม้แต่น้อย กระสุนเนี่ยไปโดนเด็กเด็กชายวัยแปดขวบนั่งเล่นอยู่ลานหน้ากงสีตรงนั้นนะคะ และประเด็นคือเขาก็เห็นแล้วนะว่าเด็กเจ็บนะ ในหมึกวิ่งหนี นายสุวิทย์หนีหนีทั้งคู่ แล้วนายสุวิทย์เนี่ยก่อนหนียิงปืน ครับ
เบิกทางไปด้วยนัดหนึ่ง แล้วก็ขี่รถหนีไปทางสนามบินตรังดูสิคะ โอ้โหนี่คือที่จุดเกิดเหตุนะ
เด็กที่ถูกลุกหลงค่ะเด็กชายนัทธวุฒิอายุแปดขวบค่ะ
ครอบครัวก็รีบนำส่งโรงพยาบาล โดนกระสุนไปนัดหนึ่ง
กระสุนเจาะเข้าโคนขาทะลุแก้มก้นน่าสงสารมาก ครับ
เด็กตกใจมากเด็กกลัวมากนะคะ ที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีรอยกระสุนเจาะกำแพงอยู่เลยอะ
เป็นรูโบ๋เลย ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะตรงนี้มันจะเป็นบ้านพักคนงานที่เขารับจ้างกรีดยางนะคะ
ตรงลานก็ตากยางพาราแผ่นดิบอยู่ เด็กที่เจ็บเป็นหลานคนดูแลกงสีตรงนี้
เขาก็นั่งเล่นตามภาษาเด็กที่ลานด้านหน้าเป็นประจำดูสิคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เดี๋ยวลองฟังนะคะ

ปู่ของเด็กค่ะนายสมเกียจเอียดยาว
บอกว่าตอนเกิดเหตุเด็กก็อยู่ตรงนั้น
ตามภาษานะปู่ก็หลับอยู่
มีคนโทรมาตามบอกว่าเนี่ยหลานโดนยิง
ปู่บอกหลานปู่เด็กผู้ชายแปดขวบเนี่ยนะใครจะมายิงหลานเนี่ย
สรุปคือหลานโดนลูกหลง
มาดูอาการของเด็กหน่อยค่ะ โอ้โหเชื่อว่าคุณผู้ชมฟังแล้วเป็นห่วงเนาะ อาการล่าสุดวันนี้นะคะปลอดภัยแล้วโอ้โห เออเป็นยังไงฮะนี่ ครับ
ปลอดภัยค่ะ ก็พ่อก็เฝ้าดูอาการนะหมอบอกว่ากระสุนมันไม่ได้โดนจุดสำคัญ
ไม่ได้ต้องผ่าตัดด้วยนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเด็กจะกลับบ้านได้วันไหน
ส่วนเรื่องคดีค่ะ ก็ยังไม่ได้มีตำรวจติดต่อเข้าไปเลย
รู้แต่ว่ามือยิงเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
นางอารีชาวบ้านอีกคนบอกว่าปกติ หลานชายของเธอเนี่ย
ก็เล่นกับน้องที่ถูกยิงเป็นประจำนะแต่ว่าโอ้โหเหมือนกับเคราะห์ดีอะ
เมื่อวานไปห้างในตัวเมืองพาหลานไปด้วยหลานเลยรอด ครับ
บอกว่าถ้าหลานนั่งอยู่ด้วยไม่รู้หลานจะเป็นยังไง
อาจจะโดนยิงไปด้วยละมั้ง ก็เป็นห่วงแล้วก็สงสาร
น้องที่โดนยิงนะคะก็เพื่อนหลานกลายเป็นว่ามารับเคราะห์แบบนี้
ตำรวจสพกันตังสอบปากคำนายสุวิทย์ค่ะ
เพราะว่านายสุวิทย์ติดต่อขอเข้ามอบตัวนะคะ ครับ
หมึกค่ะยังไม่เจอเลยในหมึกที่กำลังจะโดนยิงแล้ววิ่งหนีอะเนาะ
ยังอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ